โซเชียลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันหนักสนั่นโลกออนไลน์เลยนะคะ
สำหรับกรณีที่ภาพผู้พิการคนหนึ่งต้องนั่งวิวแชร์รอใช้ลิฟต์ผู้พิการ
ย้ำนะมันเป็นลิฟต์ผู้พิการ
ที่สถานีรถไฟฟ้าเตาปูนค่ะหลังจากผู้โดยสารที่รูปร่างหน้าตา
ทุกอย่างครบสามสิบสองปกติดีไปใช้ลิฟต์ของเขา
ดูสิเนี่ยคุณเห็นไหม
ต้องนั่งรอแล้วเนี่ยเขียนว่าอย่าทำแบบนี้เลยค่ะ
คือมีคนเห็นแล้วก็ถ่ายภาพแล้วเอามาโพสต์ในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ
สถานีเตาปูนมีบันไดเลื่อนทั้งทางขึ้นและลงด้วยนะ
ไม่ชอบเป็นบันไดเดินธรรมดาบันไดเลื่อนก็มีให้คุณก็ใช้ซะหน่อยสิ
แต่คนปกติไปเอาลิฟต์คนพิการใช้ไง
เออแล้วคุณดูคุณดูคุณเห็นไหมล่ะ
แน่นลิฟต์ขนาดนั้นน่ะสามสิบสองดูแล้วครบนะคะหรืออาจจะเหลือ

หรือนึกออกไหมแล้วคุณถ้าคนพิการอยู่ข้างหลังสุดแบบนี้อะ

ถูกคนไทยเกิดอะไรขึ้นกับเราคะ
นี่คือพอคนโพสต์เรื่องราวนี้ขึ้นนะ
คนก็กระหน่ำคอมเมนต์กันเยอะมาก
ทีมข่าวทัศน์ทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่สถานีรถไฟฟ้าเลย

ลิฟต์บางตัวผู้โดยสารที่สภาพร่างกายปกติเนี่ย
สามารถใช้บริการร่วมกับผู้พิการได้
ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุให้ผู้โดยสาร
คือนักข่าวเราก็พยายามเขียนให้ปรณีประนอมที่สุดอะเนาะ
เขาบอกว่าก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุให้ผู้โดยสารบางคนสับสนละมั้ง
บอกว่าเกิดความสับสนในการใช้ลิฟต์วงเล็บหรือเปล่า

คงรีบมากจนไม่ได้มองหรือตรวจสอบเลยว่า
ลิฟต์ตัวนี้เนี่ยสำหรับคุณ
หรือสำหรับคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
เอาจริงถ้ารีบผมว่าบันไดเลื่อนเร็วกว่าลีฟ
ถูกต้องค่ะลิฟต์กว่าจะมากว่าจะขึ้นคุณวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ย
เดียวก็ถึงแล้วขามีใช้หน่อย
ถามผู้โดยสารถามกลุ่มวัยทำงานกลุ่มนักเรียนนักศึกษา
ว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้เนี่ยคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียไปถามเลยนะลงพื้นที่
ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้พี่ผมเจอประจำเห็นประจำเลย
ผู้โดยสารที่ใช้ช่องทางหรือบริการอื่นบนรถไฟฟ้าที่เป็นของคุณพิการ
แต่ผมก็ไม่รู้จะไปห้ามหรือจะไปบอกยังไง
เพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นสำนึกส่วนบุคคล
มันเป็นเรื่องวิจารณญาณของบุคคลนั้น
แต่ส่วนตัวก็คิดว่าอยากให้มีกฎหมายบังคับให้ชัดเจนไปเลยเถอะ
คนจะได้ไม่ฝ่าฝืนหรือไม่แอบใช้จุดบริการสำหรับผู้พิการอีก
ทีนี้ไปถามคนที่เขาจำเป็นต้องใช้พวกสิ่งเหล่านี้
สิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้นี่คือนายคำภัยบานอินนะคะอายุหกสิบปี
คือคุณคำภัยคนนี้เนี่ยเขาบาดเจ็บที่หลังเดินเหินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ก็ยอมรับเลยว่าเวลาใช้บริการรถไฟฟ้าเนี่ยเจอประจำเหมือนกัน
สภาพร่างกายก็ปกติดีนี่
ใช้ช่องทางผู้พิการไม่ว่าแซงคิวเขาด้วย
โอ้โหนี่ดิฉันว่าไม่ปกติแล้วล่ะหัวใจไม่มี
สิ่งที่เขาทำได้มีแค่อย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม

ให้คนเหล่านี้ทำพฤติกรรมแบบนี้
ริดรอนสิทธิของผู้พิการที่เขาควรจะได้รับ
แล้วเขาบอกว่าก็ไม่กล้าพูดหรือตำหนิด้วย
เพราะไม่รู้จักว่านิสัยใจคอเป็นคนแบบไหน
เกิดพูดไปเดี๋ยวนี้คนเรามองหน้ายังตียังต่อยกันเลยอะ
เกิดไปตำหนิว่าทำไมคุณไม่ต่อคิวคุณไม่แซงคิว
โดนรุมขึ้นมาไม่คุ้มไงเขาก็เลยไม่รู้ต้องทำยังไง
ทีนี้สำหรับมุมมองเรื่องการใช้บริการสาธารณะร่วมกัน

ถึงแม้ว่าเมืองไทยสังคมไทยเรา
จะไม่ได้มีกฎหมายที่เป็นรายละอักษรบังคับใช้
เอาผิดกับผู้ที่ฝ่าฝืนหรือไปริดรอนสิทธิเขา

นี่มันคือเรื่องพื้นฐานของความเป็นมนุษย์นะ
มันคือการมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอาใจเขามาใส่ใจเรา
วันหนึ่งคุณไม่ต้องพิการก็ได้นะคุณขาเจ็บ
เอาแค่คุณขาเจ็บประสบอุบัติเหตุมาแล้วคุณเจอแบบนี้
คุณจะคิดไหมว่าทำไมคนเดี๋ยวนี้ใจดำจัง
ไม่เห็นเหรอว่าใส่เฝือกไม่เห็นเหรอว่าขาเจ็บ
แล้วเวลาคุณทำได้คิดหรือเปล่าได้มองย้อนกลับมาหรือเปล่า
ส่วนใหญ่คุณผู้ชมก็บอกว่ามันคือจิตสำนึกอะครับ
ถ้าเจอแบบนี้ต้องจับและปรับให้เข็ดหลาบ
คือไม่อยากให้เมืองไทยถึงขั้นต้องมีกฎหมายมาบังคับใช้
ในสิ่งที่มันควรจะเป็นสิ่งที่คนควรต้องรู้

มันมีรูปอยู่แล้วว่าคนพิการคนปกติไม่ควรจะเข้าไป
คือถ้าคุณนั่งวิวแชร์คุณจะเข้าไม่ว่าเลยจริงคุณไม่ได้นั่ง

บอกว่าเขาพาคุณแม่ซึ่งเดินไม่ได้
มีความผิดปกติทางการร่างกาย
ไปเข้าห้องน้ำจะเข้าห้องน้ำคนพิการ
ในห้างแห่งหนึ่งแถวราชพฤกษ์เป็นวิวแชร์ไป
แต่ดันมีพนักงานของห้างนี้ไปเข้าในห้องน้ำนี้
แล้วคุณแม่เขาปวดท้องมากต้องการจะขับถ่าย
พยายามคอเรียกให้ออกมาพนักงานก็ไม่ออก
จนคุณแม่ขับถ่ายออกมาเลยนะครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยพนักงานก็ออกมาโดยที่ไม่มีการกล่าวขอโทษเลย
คุณที่ส่งมาบอกว่าก็เดินไปบอกผู้จัดการของห้างแล้ว

อยากจะเรียกร้องสิทธิ์ให้กับผู้พิการที่เขาควรจะได้รับสิทธิ์อย่างถูกต้องด้วย
ว่าคุณคนปกติเพราะว่าห้องน้ำที่ปกติก็ว่างอยู่แต่ไม่เข้า
แต่ไปเข้าห้องน้ำคนพิการเพราะมันกว้างขวางใหญ่กว่า
แบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือนะครับ